นี่พี่เบิร์ตเล่าเรื่องเมาแล้วขับ
ของน้ำแข็งก็เป็นเมาแล้วขับเหมือนกัน ฮะ

นายกนี่ไม่ใช่นายกพลเอกประยุทธ์นะคะ

ตามหารักเก่าเมียเก่าเนี่ย

เมายา เมายา โอ้เสพขับด้วย

เพราะว่าการปิดล้อมนี้นานเจ็ดชั่วโมงกว่าเลยนะ

ปฏิบัติการนี้มันยาวนานเหลือเกินคุณผู้ชม

มากันสามสิบกว่านายเลยนะคะ

เพื่อมาปฏิบัติภารกิจนี้

ในการจับคนที่คลั่งยา

เขาเป็นเสียไร่อ้อยค่ะโอ้มีตังค์เลยแหละ

แต่ผู้ชายคนนี้คือนายทาหวัน

แล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเจรจาเนี่ย

เขาจุดไฟเสพยาค่ะคุณผู้ชม

เจ้าหน้าที่ตัดสินใจนะเข้าไปชาร์จ

ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
โอ้โห แล้วจากการตรวจ
ก็พบอาวุธมีดทรงตะขอเนี่ย

แล้วก็มีมีดปลอกผลไม้ไฟแชค
อุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วย

ทีนี้พอเห็นอุปกรณ์นี้ต้องส่งไปตรวจ
หาสารเสพติดที่โรงพยาบาล
พหลพลพยุหเสนาเนี่ยนะคะ

อุปกรณ์มีขนาดนี้แล้ว

เป็นยังไงแต่ที่แน่ค่ะคุณผู้ชมคือจริงน่ะ ทางเจ้าหน้าที่เองนะ
พอรู้ว่านายถวันเขาคลั่งอยู่แบบนี้แล้วนะเขาพยายามประสานไปที่แม่ของ
นายถวัน แล้วก็ประสานไปที่ลูกสาวแล้วก็น้องชายของนายถวันด้วย
บอกว่าเนี่ยช่วยมาเกลี้ยกล่อมนายถวันหน่อยแม่บอกแบบนี้แม่ให้ข้อมูลเบื้องต้น
บอกว่าลูกแม่นะ มีปืนอยู่สามกระบอก สองกระบอกเนี่ยแม่เองอะ
เอาไว้ที่ตู้เซฟอีกกระบอกนึงอะเป็นปืนลูกซองยาว
ก็กลัวเหมือนกันไม่รู้ว่าลูกจะเอาติดตัวมาหรือเปล่า
ตอนแรกเนี่ยพอแม่ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ ทีนี้จากประวัติต่างๆของ อืม
ถวันเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่เขาก็ สอบสวนเขาก็รู้ว่านายถวันเนี่ยครับ
เป็นเจ้าของไร่อ้อยกว่าสามร้อยไร่เลยนะ โอ้นี่มันเสียได้เลยนะ
ใช่ค่ะเสียไร่อ้อยที่บ้านก็โอ้ยฐานะดี มีตังค์เลยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเสพยาบ้าเนี่ยมาหลายปีแล้วจนเขาคุ้มคลั่ง
แล้วก็น่าจะป่วยเป็นจิตเวชด้วยอะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวบอกว่า
บอกว่าเคยพาไปบำบัดแล้วนะรอบนึง แล้วก็รักษาอาการจิตเวชมาแล้ว อืม
สองครั้ง ทีนี้ ถามหน่อย ไอ้ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
มันเป็นยังไงคือตัวนายถวันเองเสพยาบ้ามาหลายเม็ดค่ะ
เขาคุ้มคลั่งแล้วก็ขับกระบะไปตามหาอดีตเมีย
เมียคนนี้จริงเลิกรากันมาเป็นสิบปีแล้วนะ แล้วตอนที่เขาขับมาตามหานะ ครับ
ก็มาวนอยู่ตรงหน้าบ้านของนายก เทศบาลเมืองปากแพร่ค่ะ
นายปราโมทอุ่นจิตสกุลแล้วตอนที่นายกเนี่ยนะ
กำลังขับรถเข้าบ้าน คือมีภรรยาเนี่ยเปิดประตูรั้วให้จังหวะนั้นแหละ
ตัวนายถวันเนี่ยขับรถตามไปแบบรวดเร็วเลยอะค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าพอควบคุมตัวได้
ใช้เวลาอยู่ประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่านะกว่าจะจับกลุ่มตัวได้เนี่ย โอ้โห
เอาไปตรวจสารเสพติดใช่ไหมที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาผลออกมา พบสารเสพติดอยู่ในร่างกายค่ะ
แน่นอนก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาโดนไปเพียบเลยเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องบุกรุกเคหสถานของผู้อื่นโดยมีอาวุธ
แล้วก็เรื่องของพาอาวุธมีดไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน
แล้วก็ขับขี่รถขณะเสพยาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งด้วย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโอ้สุดท้ายเจ้าหน้าที่สามสิบกว่านายก็ปฏิบัติภารกิจได้สำเร็จนะคะ ครับ ครับ